ปีนี้พี่ลี่ก็แบบเฮงปังมากเลยเนาะ ใช่พี่แจ๊คก็เฮงๆปังๆ
คุณผู้ชมดูรายการเราก็เฮงปังเหมือนกันเพราะฉะนั้นข่าวแรกวันนี้มาเริ่มกันที่
เรื่องดีของคนหน้าตาดีกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับณเดชน์คุกิมิยะค่ะ
ข้ามปี สองพันสิบเก้า มาปี สองพันยี่สิบ เมื่อวานนี้หลายคนไปรอเจอกันอยู่เนาะ
เพราะเป็นงานช่วงเขาดาวน์ที่ห้างหรูห้างดังเลยนะคะ

ห้างหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
คอนสยามหูดาราเพียบค่ะณเดชน์คุกิมิยะตู่พบทรเบนชลาทิศโตศักดิ์สิทธิ์
นี่ยังพูดไม่หมดนะถ้าพูดหมดน่าจะใช้เวลาสามชั่วโมง
เขามามอบความสนุกสนานให้กับเหล่านักท่องเที่ยวราวห้าพันคนเมื่อวานนี้
งานนี้ค่ะพี่ณเดชน์เผยถึงเรื่องที่

หมู่บ้านร่องกล้ารวมไปถึงเรื่องเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส

ว่าจะเป็น วิถีชีวิตของ ชุมชนในอุทยานเลย
แล้วก็อะไรหลายอย่าง

เราก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบเป็นตอบแทนให้กับสังคมบ้าง

น้องเขาทำเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะครับผม

มาเขียนชื่อกันเองเราไปร่วม
เขาเรียกว่าร่วมค่ำคืนร่วมดินเนอร์ด้วยร่วมคริสต์มัสด้วยก็เป็นของ
ขวัญไปให้น้องด้วยอะไรอย่างนี้ของง่ายครับของถูก

ดูสิคะเค้กก็ต้องเป็นแบบว่าแบรี่รักยายารูปหัวใจ
บ้านนี้เอาจริงไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะใช้จ่ายกันประหยัดทำอะไรน่ารักกันเอง
และที่สำคัญความเอ็นดูของค่าตัวดิฉันบอกเลยนะคะเมื่อวานนี้

วันเขาดาวน์รับไปเลยเจ็ดแสนจ้ะ

แต่เมื่อวานนี้ดาราแล้วก็นักร้องหลายคนนะวิ่งงานสับขากันแทบแตกเลย
บางคนเซ็นทรัลเวิลไปไอคอนสยามไอคอนสยามกลับมาลาดพร้าวอะไรอย่างนี้ก็มี
นะคะบางคนเนี่ยสามงานว่ากันไปนะคะ